เพราะว่าญาติพี่น้องเขาก็รอฟังความคืบหน้าอยู่

คดีที่ในท็อปหรือว่านายเสมาพุทธิศาลวัยสามสิบสามปี
ถูกกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ชุมชนเดียวกันเนี่ย
ไล่ทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ

ว่าเขาคลุมคลั่งนะครับท่านก็ตามกันมาหลายวัน
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภาพล่าสุดนะฮะที่เราได้มานะครับ
ก็จะเห็นว่าในช่วงเกิดเหตุเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบนี้
นี่นะฮะ จังหวะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก่อนที่ในท็อปเนี่ยจะไปเสียชีวิตสิบห้ากุมภาพันธ์
คลิปนี้เป็นเหตุการณ์แรกเลยนะฮะที่นายเสมา
ถูกวัยรุ่นไล่ทำร้ายจากในชุมชนมีการคว่างปลาสิ่งของใส่
จนนายเสมาเนี่ยเขาถอยถอยหนีไปเรื่อย ออกมาทางปากซอยนะฮะ
แล้วก็จะมีภาพอีกหลายมุมที่จะเห็นว่ามีการไล่กันไปไล่กันไป
จนเขาวิ่งหนีไปถึงปั๊มน้ำมัน นี่ฮะ เพราะมันตีมัน ก็ตีกันต่อหน้ารถตำรวจตำรวจ
ก่อนหน้านี้ก็จะมีภาพที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาที่ซอยแล้วก็เหมือนกับคุยกับวัยรุ่นในพื้นที่
บอกว่าให้ช่วยเจอเจอก็จับให้หน่อยตามให้หน่อยเนี่ยนะฮะสุดท้ายก็ไปถึงปั๊มนู่นนะฮะ
นี่ตำรวจที่มานี่นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะครับ
ไปไล่กล้องวงจรปิดนะฮะ คลิปใหม่ที่ได้มาเนี่ยนะครับ
ระบุเวลาในกล้องสามทุ่มกว่าแปดกุมภาพันธ์ นี่นะฮะ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ จะเห็นนายเสมาเดินออกมาจากชุมชน
มีวัยรุ่นคนหนึ่งใส่หมวกกันน็อก พร้อมกับอาวุธเดินตามพยายามจะไปทำร้าย
นายเสมาเขาก็วิ่งหนีนะฮะนี่นะครับ วิ่งหนีไปหน้าปากซอยนะฮะ
มีกลุ่มวัยรุ่นวิ่งตามออกไปอีกชาวบ้านตอนนั้นได้ยินเสียงละ
อืมอ่าเขาเริ่มเปิดประตูออกมาดูจากบ้านกันแล้วนะครับ
สามทุ่มกว่า บางคนก็ปิดบ้านแล้วนะฮะ ค่ะ
เปิดประตูออกมาดูกันขณะเกิดเหตุถ้าสังเกตดีดีจะมีไฟ
แบบไฟรถไซเรนของตำรวจอะ แบบวาบวาบวาบเห็นไหม
ตรงมุมตรงนู้นอะเห็นไหมฮะ แวบวาบอยู่นั่นอะ
อยู่มุมขวาของจอนั่นคือปากซอย รถเจ้าหน้าที่จอดอยู่ปากซอย ค่ะ
มีอีกคลิปหนึ่งนะฮะคลิปใหม่เรามีมาเยอะนะครับวันนี้นะครับ
จะเห็นกลุ่มวัยรุ่นนี่ฮะเดินตามนายเสมาออกมาจากปากซอยนะครับ
แล้วเจ้าตัวก็เดินหนีข้ามไปฝั่งตรงข้ามนู่นฮะ
กลุ่มวัยรุ่นก็นู่นเลยวิ่งเลยวิ่งตามเลยนะฮะ
อีกไม่กี่นาทีต่อมานะครับ จะไปเจอรถตำรวจที่จอดเปิดไซเรนอยู่เนี่ย
ขับมากลับรถ อ่านี่ฮะ ขับมาลักษณะกลับรถ ค่ะ
แล้วก็ขับออกไป นี่สามทุ่ม สิบหกนาทีแล้วนะฮะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ารถคันนี้ตำรวจที่ขับมาคันนี้แล้วก็กลับรถออกไปเนี่ย
จะใช่ตำรวจที่ว่าเดินเข้ามาในซอยตอนแรกหรือเปล่าที่มาตามหานายเสมาแล้วไม่เจอ
แล้วก็สั่งวัยรุ่นแถวนี้ว่าเจอก็จัดการให้หน่อยนะนี่นะฮะ
ไปดูคลิปต่อไปนะครับอีกไม่กี่นาทีต่อมา
จะพบว่ารถตำรวจที่จอดเปิดไซเรนเนี่ย ที่ขับมากลับรถแล้วกลับออกไปเนี่ยนะฮะ
จะเห็นอีกกล้องอีกมุมหนึ่งนะครับนี่ฮะเป็นอีกมุมในชุมชน
อันนี้เป็นคนเห็นเหตุการณ์นะจะเห็นกลุ่มวัยรุ่นวิ่งไล่ตามนายเสมานี่ฮะ
อันนี้จะเป็นกล้องมุมบนเห็นไหมฮะ ผ่านหน้าชาวบ้านคนหนึ่งไป
แล้วท่านผู้ชมดูอาวุธที่อยู่ในมือแต่ละคนเนี่ย
พวกวัยรุ่นกลุ่มพวกเนี้ยที่วิ่งไล่ตามนายเสมาหรือในท็อปผู้ตายเขาเนี่ย
นะฮะ โอ้โหแต่ละคนเนี่ย อาวกอาวุธนะฮะ
คือมุมเนี้ยมองจากด้านบนลงมา เป็นกล้องในชุมชนนะครับ
ตอนที่ชาวบ้านยืนอยู่ตอนแรกนี่เห็นไหมเหมือนกับเขาเห็นแล้วล่ะค่ะ
อะไรกันเนี่ยมีอะไรกันเนี่ยคงมีเสียงเอะอะโวยวาย
แล้วสักพักหนึ่งก็ผ่านหน้าไปเลยนะฮะนี่นี่เห็นไหม อืม
เขาก็ถอยหนีไปด้วย นี่บางคนเนี่ยโอ้โหนี่เหล็กเหล็ก
ไม้เมยอะไรเต็มไปหมดนี่บางคนหาแถวนั้นนั่นแหละเห็นไหม
เสื้อเหลืองเนี่ยไปดึงจากดึงจากแถวนั้นมาเนี่ย
หาอาวุธอะไรแถวนั้นเนี่ย แล้วก็ไล่กันไปโอ้โห ค่ะ
สุดท้ายเขาเสียชีวิตก็อย่างที่เราติดตามข่าวกันมาหลายวัน
เพราะว่าครอบครัวเขาบอกว่าโอ้โหแบบนี้เนี่ยมันยังไงใช่ไหม
คือทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่าก็เข้าใจแหละว่าตัวผู้เสียชีวิตก่อนหน้านี้
คือเสพยาแล้วก็คลุมคลั่งแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาควบคุมตัว
ญาติเขาแจ้งเอง ญาติเป็นคนแจ้งเองแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ที่ไปทำร้ายร่างกายคนเจ็บ
จนเขาเสียชีวิตเนี่ยเขาก็บอกว่าอ้าวก็ตัวครอบครัวของผู้เสียชีวิต
บอกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับครับแล้วตำรวจก็บอกให้ชาวบ้านในพื้นที่
งั้นช่วยหน่อยอืมคนในพื้นที่ก็เลยช่วยกันจับ
แต่กลายเป็นเขาตายไงเขาเลือดข้างในสมองแล้วเขาตายไง
เพราะตอนแรกที่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยหลังจากได้รับแจ้งไม่เจอนายเส
เพราะว่าเขาหนีออกไปก่อนเพราะว่าทำร้ายคนที่มาจับอะไรไปคนหนึ่งด้วยเนี่ยใช่ไหม
แต่ว่าตำรวจตอนที่สั่งกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนนี้ไว้เนี่ย

ไปแจ้งความเรื่องนายเสมาถูกไล่จับเพราะว่าคลุ้มคลั่งจน ลุมกันเขาจนน่วมจนเขาตายอะ ไอ้พวกนี้ก็ยังอยู่ ยังต้มน้ำใบกระท่อมดื่ม ค่ะ ใช่
เชื่อดคอไก่มาโยนใส่บ้านเขาเตะหมาโชว์หน้าบ้านเขาอีก
ทุกผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้าน
ที่กลุ่มวัยรุ่นแล้วก็ผู้ตายคือนายเสมาวิ่งผ่าน
คุณกิติศักดิ์ลงพื้นที่ไปนะมีชาวบ้านเล่าให้เราฟังนะครับ
บอกว่าคืนวันเกิดเหตุได้ยินเสียงกลุ่มวัยรุ่นคุยกันว่า
หยิบมีดหรือปืนมาเดี๋ยวจัดการเอง

จากนั้นได้ยินเสียงคนตีกันที่หน้าบ้านก็เลยวิ่งออกมาดู
พบว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยตอนนั้นไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ
แล้วก็พวกทั้งหมดนี่แหละที่เขาเห็นเนี่ยนะฮะ
พากันวิ่งไล่กันวิ่งออกไปเธอก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นถึงไล่ตีกันก่อนจะเห็นว่ามีตำรวจขับรถกระบะเข้ามา
แต่ตอนนั้นก็ไม่เจอกลุ่มวัยรุ่นแล้ว
ชาวบ้านอีกคนนึงบอกกับเรานะครับบอกว่า ได้ยินเสียงคนพูดว่า
มึงแทงกูประมาณอย่างนี้แล้วเสียงนั้นก็ผ่านหน้าบ้านไป
ก็เลยเปิดประตูมาดู ก็ได้ยินเสียงพูดประมาณว่า
ระวังกล้องวงจรปิด แล้วก็มีเสียงเฮดังขึ้น
แล้วก็พากันวิ่งไปโดยมีรถตำรวจกับตำรวจอยู่แถวนั้น
ก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไมตำรวจไม่ห้ามไม่ทำอะไรเลย
แต่ก็คงคิดว่าสงสัยวัยรุ่นไล่ทะเลาะวิวาดกันมั้ง
ก็เป็นปกติเพราะว่าไล่ตีกันเป็นประจำ
จนกระทั่งมารู้ข่าวว่าคือเหตุการณ์ที่ในท็อป
ถูกไล่ทำร้ายแบบทำร้ายถูกรุมทำร้ายคนเดียวอะ
จนเสียชีวิตอะ เพราะตอนนั้นตำรวจมาบอกว่า
ให้จัดการนายเสมาที่มีอาการคลุมคลั่ง
ซึ่งคิดว่ายังไงซะตำรวจก็ไม่ควรจะทำแบบนี้

ยินแต่เสียงว่าระวังกล้องระวังกล้องระวังกล้องมันว่าอย่างนี้ มันพูดอะแล้วมันก็เฮ กันไปเลยเอ๊ะแต่พอเฮกันไปเราก็เข้าใจว่าตำรวจก็อยู่แค่นี้ทำไมไม่ทำอะไรเลย
เพราะไม่ออกไปเลยนะไม่ไม่เข้าไปดูเลย
เพราะว่าเข้าใจว่าวัยรุ่นไล่กันธรรมดามันคงไปแล้ว

มันทะเลาะกันประจำมันไล่ตีกันประจำไง
เราก็มองเห็นรถตำรวจ ไฟมาบมาบมาบอยู่เอ๊ะ ทำไมเขาไม่ทำอะไรก็นึกอยู่เหมือนกัน
ได้ยินเขาพูดมาว่า ให้หยิบอาวุธมาให้เอามาเดี๋ยวกูทำเอง
คือ ที่ไปพบอาวุธนะครับ มีมีดค่ะ กับปืนเขาบอกให้เอามาเดี๋ยวกูทำเอง
แล้วสักพักหนึ่งผ่านไปสองวินาที ก็ได้ยินเสียงเด็กตีกันหน้าบ้าน
หลังจากนั้นก็เลยวิ่งออกมาดูแต่ก็คนชุลมุนมากเลยค่ะแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ท่านผู้ชมครับมีคลิปเหตุการณ์ในปั๊มน้ำมันแถวแถวซอยนวมินเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะ
ที่กลุ่มวัยรุ่นวิ่งไล่กวดนายเสมามา คลิปนี้แหละฮะก็จะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยอาวุธนี่ครบมือ
ไม้เบสบอลไม้งามก็มีมีดยาวก็มีมาทำร้ายเขาจนแบบโอ้โห คือหนีเข้าไปจนมุมอะ
บางคนก็บอกอ้าวไม้งามนี่ปกติแล้วเจ้าหน้าที่เขาใช้ไม่ใช่เหรอ
เป็นยุทธวิธีในการที่จะไล่จับคนที่คลุ้มคลั่ง แล้วพวกนี้เอามาจากไหนแล้วใช้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ยังไงหรือเปล่า
เราไปคุยกับพ่อของในเก้งนะฮะพ่อของในเก้งเนี่ยหลังจากที่ทราบข่าวว่าในเก้ง
ถูกตำรวจเนี่ยคุมตัวมาสอบปากคำแล้วที่สอนอบึงกลุ่ม
พ่อในเก้งเนี่ยหนึ่งในวัยรุ่นที่วิ่งไล่เขาทำร้ายเขาเนี่ยนะฮะ
ไม่รู้วัยรุ่นไม่วัยรุ่นก็ต้องไปดูอายุกันอีกทีนะ

พ่อเนี่ยบอกว่าคลิปที่ปรากฏมันดูรุนแรงนะ
เหตุการณ์แรกเนี่ยจะเห็นว่าลูกชายเนี่ยถือไม้
แต่ก็เพราะนายเสมาเนี่ยมีอาวุธลูกชายจึงต้องถือไม้เอาไว้ป้องกันตัว
แล้วก็พยายามผลัก ให้นายเสมาเนี่ยออกไปจากพื้นที่ชุมชน
ภาพที่ออกมาเนี่ย มันดูรุนแรงก็จริงแต่ความจริงแล้วเนี่ย
คือเหมือนกับว่าพ่อก็บอกว่าลูกชายเขาก็ทำเพราะมีเหตุผล
หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่ปั๊มน้ำมัน
จะเห็นว่าลูกชายเนี่ยคือคนที่ถือไม้งามของตำรวจนั่นแหละ
ถือเอาไว้ก็เพื่อจะจับตัวนายเสมา
เพราะลูกชายเนี่ยวิ่งไล่ตามนายเสมามานะครับ
แล้วก็มาเจอตำรวจจอดรถอยู่ในซอยอันนี้พ่อในเก้งบอกนะฮะ
แล้วตำรวจเนี่ยเป็นคนบอกเองบอกให้ลูกชายเนี่ยช่วยจับให้หน่อย
แล้วส่งไม้สามไอ้ไม้ง่งไม้งามเนี่ย พ่อบอกตำรวจนะส่งให้ลูกผม อืม ค่ะ
ลูกผมก็ขึ้นรถตำรวจไปนะเพื่อไปตามนายเสมาไปที่ปั๊มน้ำมัน
แล้วก็เอาไม้งามเนี่ยวิ่งเข้าไปหาในเสมาหรือในท็อปเพื่อจะจับตัว
แต่ว่าคนอื่นเนี่ยมีอาวุธมันก็เลยเกิดการพลั้งมือ
จนถึงขั้นเขาก็บาดเจ็บสาหัสแล้วเสียชีวิต
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพ่อของในเก้งบอกว่าถ้าตำรวจไม่สั่งเนี่ยลูกผมคงไม่ทำ
ตอนนี้ก็แปลกใจมากว่าพอเรื่องเกิดขึ้นมาแล้วมาถึงขนาดนี้เนี่ย
ลูกเนี่ยเป็นคนไปช่วยตำรวจทำงานแท้แต่สุดท้ายกลับเป็นผู้ต้องหา
ไม่รู้ว่าตำรวจเนี่ยมียุทธวิธีในการทำงานยังไงมีคนคลุ้มคลั่ง
แต่มาใช้ให้ลูกชายใช้ให้ชาวบ้านช่วยกันไล่จับ แล้วก็กลายเป็นผู้ต้องหา
แล้วเนี่ยลูกเนี่ยลูกผมเนี่ยจะมีกำหนดจะบวชนะจะบวชสิบห้ามีนาคมนี้
กลายเป็นว่าตอนนี้กลายมาเป็นผู้ต้องหาถูกจับตัว
แต่ว่าตัวเขาอะแค่ถือไม้งามก็เห็นอยู่ว่าเขาถือไม้งามเขาไม่
ตอนแรกอาจจะเห็นว่าถือ ถือไม้ตรงนั้นก็จริงแต่ว่าตรงนั้นคนนั้นเขามีอาวุธหรือยังไงไม่รู้
เขาก็เลยต้องมีเหตุป้องกันตัวกันไว้เพราะเขาจะเข้าไปอีกรอบนึงไปทำร้ายคนอีกรอบนึง
ถ้าเขาทำร้ายจริงๆเขาวิ่งไปแล้วใช่ไหมเขายึกยักยึกยักเขาโยนนู่นโยนนี่เหมือนกับผลักดันให้ออกไปออกไปไม่ต้องเข้ามา ใช่ไหม
แล้วตรงนั้นเขาก็ไม่ได้ปะทะอะไรกันไม่ได้มี ไม่ได้มีเหตุอะไรกัน
เขาบอกว่าทางญาติเขา ให้ขอร้องให้ไปช่วยเหลือ
ช่วยเหลือให้ไล่ไอ้คนนี้ออกจากตรงนั้นไปเพราะมันจะเข้ามาทำอะไรเขาไม่รู้
แล้วเขาก็แจ้งไปแล้วอะไรอย่างนี้ไง
หลังจากที่ญาติเขามาร้องกับไทยรัฐทีวีเนี่ยแล้วเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ย
เป็นข่าวดังขึ้นมาในหลายที่เนี่ยตำรวจก็ไล่
เรียกกลุ่มบุคคลต่างที่วิ่งไล่ผู้ตายเขาเนี่ยมาสอบปากคำ

หนึ่งในนั้นคือในโทนนะ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับแม่ของในโทน
ท่านผู้ชมดูคลิปภาพนี้นะฮะในโทนเนี่ยในเก้งคือคนถือไม้งามใช่ไหม
โทนเนี่ย คือวัยรุ่นคนที่ในปั๊มเนี่ยใส่กางเกงตัวเดียวไม่ใส่เสื้อ แล้วถือไม้เบสบอล
นี่ค่ะตามลูกศรชี้นะคะ
ใส่กางเกงตัวเดียวนะฮะไม่ใส่เสื้อถือไม้เบสบอลในโทนนะครับ
เราได้คุยกับแม่ของเขาตอนนี้เขาถูกตำรวจเนี่ยเรียกตัวไปสอบปากคำแล้วนะ
แม่บอกว่าวันเกิดเหตุนะมันเป็นอย่างนี้ ลูกชายนั่งย่างกุ้งอยู่หน้าบ้าน แล้วมีกลุ่มวัยรุ่นวิ่งผ่านหน้าบ้าน
หนึ่งในนั้นคือในเก้งในเก้งเป็นรุ่นพี่ของลูกชาย ซึ่งรู้จักกันพอลูกชายเห็นพี่เก้งวิ่งลูกชายก็วิ่งตาม
จนไปถึงปั๊มน้ำมันนะแล้วก็ถือไม้เบสบอลเนี่ยวิ่งตามนายเสมาไปซึ่งหลังเกิดเหตุได้ถามลูกชายแล้วว่าไปทำร้ายเขาหรือเปล่า ลูกชายบอกไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำร้ายอะไรเขาเลย ผมแค่วิ่งถือไม้เบสบอลไปเฉยๆนะแล้วไม้เบสบอลเนี่ย ก็ ไม่รู้มีใครส่งมาให้ด้วย ไม่ใช่ขอืม ค่ะ องผมอยู่ดีๆก็มีคนยื่นมาให้ผมก็วิ่งถือไปนะลูกชายเขายืนยันนะครับ แล้วเธอก็ยืนยันว่าเชื่อใน
ที่ลูกชายบอกเพราะลูกชายเป็นคนดีเป็นเด็กดีไม่ใช่คนก้าวร้าวไม่เคยเกเรตอนนี้กังวลมากว่าถ้าลูกเนี่ยต้องกลายเป็นแบบเหมือนกับเป็นแพะ ต้องมาถูกดำเนินคดีนะเพราะตำรวจเนี่ยมาคุมตัวลูกไปสอบตั้งแต่เช้าวันนี้แล้วเนี่ยยังสอบไม่เสร็จเลยเนี่ยเธอกังวลมากว่าลูกเนี่ยออืม ยู่ดีๆเนี่ยจะกลายมาซวยไปหรือเปล่า ค่ะ ใช่นั่งย่างกุ้งอยู่หน้าบ้าน ตัวเปล่า ตัวเปล่าไม่มีอะไรเลยรองเท้า

สรุปความมันของมันนั่นแหละไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่ได้เป็นเด็กที่ก้าวร้าวไม่ได้เป็นเด็กที่
อะไรที่ไม่ดีอะคือพ่อแม่พูดอะไรเขาก็จะฟังไง
แต่ย่างกุ้งเป็นเหตุ
นี่ฮะคนหนึ่งก็แค่ถือไม้งามตามตำรวจ คนหนึ่งก็แค่ถือไม้เบสบอลวิ่งไปไม่ได้ตีอะไรเลย ค่ะ
ไอ้ที่เหลือก็ซวยไปแล้วกันแต่มันต้องมีคนตีอะเขาจะไปเจ็บสาหัสจนตายได้ยังไงอะใช่ไหม
เขาเลือดข้างในสมองอะแล้วเขาก็เสียชีวิตอะ
เพราะงั้นกลุ่มพวกนี้ก็ก็ต้องไปให้การกับตำรวจให้หมดนะฮะ
เพราะว่าสองคนนี้เขาบอกเขาไม่ได้ตีไปแล้วนี่เขาแค่วิ่งจิ้มอีกคนนึงก็ถือไม้เบสบอลแค่วิ่งไล่เฉย
ทุกผู้ชมครับ เราได้คุยกับยายของในก๊อตในก๊อตก็อยู่ในเหตุการณ์นะ
เป็นกลุ่มที่วิ่งไล่ผู้ตายนี่แหละยายเนี่ยบอกว่าหลานชายเนี่ยติดต่อมาแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปมอบตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจจะไปมอบตัวที่สอนอบึงกลุ่ม
ตอนนี้หลานอยู่ต่างจังหวัดนะตอนนี้เท่าที่คุยเนี่ยหลานก็ถือว่าก็มีสภาพจิตใจที่ดีขึ้น
เมื่อวานตอนรู้ข่าวว่าตำรวจไล่ตามตัวอยู่เนี่ยก็เหมือนกับวิตกกังวลมาก
วันนี้ชุดสืบสวนสอนอบึงกลุ่มนะครับได้นำตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ปรากฏในคลิป
ก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนนี่แหละทั้งในชุมชนแล้วก็ในปั๊มน้ำมันเนี่ยมาสอบปากคำ
มาแจ้งข้อหาดำเนินคดีด้วยนะครับก็มีอย่างนี้นะครับมีในเก้งนะมีในคิม
นี่ฮะตามชื่อเลยนะครับ ในเปรี้ยวในอันในโทนในเฟียสนะที่นำมาแล้วนะครับ
ส่วนคนอื่นในคลิปนะครับกำลังตามตัวอยู่ข้อหาแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ
เหตุการณ์ในชุมชนมีวัยรุ่นถูกดำเนินคดีเก้าคนข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ส่วนเหตุการณ์ในปั๊มน้ำมันตอนนี้ชัดเจนแล้วเบื้องต้นมีสี่คน
ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสจนเสียชีวิต
คือในเก้งในเฟียสในออฟและในโทนนี่นะฮะ
ส่วนกรณีของตำรวจค่ะอ่านี่คนก็ถามเยอะ
ว่าตำรวจคุณได้รับแจ้งว่าให้ช่วยระงับเหตุคนคลุ้มคลั่งหน่อย

แต่ทำไมคุณไม่ระงับเหตุคุณบอกเด็กในชุมชน

บางคนบอกถึงขั้นได้ยินบอกว่าไปกระทืบมันอะไรกันอันนี้ด้วยซ้ำเนี่ย

บอกว่าเรื่องนี้กำลังตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบตำรวจชุดไประงับเหตุในวันนั้นนะครับ
ว่าจะมีความผิดแบบไหนอะไรยังไงหรือไม่
ก็เหมือนคนใส่ชุดเป็นเจ้าหน้าที่วิ่งไปกับกลุ่มวัยรุ่นด้วย